ได้อยู่นะไปกินโลบะใช่ไหมเนี่ยแล้วพูดไปเรื่อย
คนภูเก็ตเขาฟังอยู่เขาจะโกรธคุณนะ
เอาล่ะช่วงนี้เรื่องของของกินนะครับเยอะแยะจริง

คือเห็นมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยใช่ไหม

บอกว่าอยากกินเห็นทุเรียนลับแลแล้วนึกถึงบ้าน
ถ้าอย่างนั้นตลอดข่าวเช้านี้ก็มีแต่ให้
พาไปเลยกินทุเรียนฟรี
มีจริงนะไปไปอุตรดิษฐ์นี่แหละคุณผู้ชม
บริเวณโบราณสถานม่อนจำศีลหมู่ที่หกตำบลฝ่ายหลวงนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคุณลุงสมานมูลคำ
เจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่กว่าห้าสิบไร่
นำทุเรียนพื้นเมืองมาแจก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งแจกให้ชาวบ้านได้กินฟรีแบบไม่มีอั้น

งค่ะมาแจกอย่างนี้ได้ยังไง
ทุเรียนตัดราคาคนอื่นเขาหรือเปล่าไปฟังหน่อย
คนที่เขามาบางทีเขาก็ไปซื้อกินหาซื้อยากอะ
ใครกินก็คือกินตรงนี้แต่ว่าผมขอเม็ดคืนอย่างเดียว

ใครเอาเมียดของผมไปคือว่าผมก็คือปั๊บคือไหมได้

ขออย่างเดียวกินแล้วอย่าทิ้งเมล็ดเอาเมล็ดมาคืนผม
อย่าแอบเอากลับบ้าน
ก็คือให้กินฟรีแล้วขอเปลือกกับเมล็ดไว้หน่อยแล้วกันนะคะ
คือคุณลุงบอกว่าช่วงนี้ทุเรียนพันธุ์อื่นของลับแลมันยังไม่ออกสู่ตลาด
มีแค่พันธุ์เมืองที่ปลูกน้อยแล้วก็ราคามันไม่สูงไง
แล้วก็ไม่เป็นที่นิยมด้วยก็เลยเอามาแจกกัน
ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แจกไปเรื่อยจนกว่าจะหมด
แต่มีข้อแม้ว่ากินเสร็จแล้วขอเม็ดมันเนี่ยกับเปลือก
ใส่เข่งที่เตรียมไว้ให้หน่อยคืนมาหน่อย
ห้ามนำกลับไปถ้าจับได้ว่าใครเอากลับไป
ปรับนะคะขอบอกนะคะ
คือคุณลุงเขาจะนำเม็ดไปเพาะเป็นต้นกล้าทุเรียนคุณ
ปัจจุบันเม็ดทุเรียนพื้นเมืองหายาก
เพราะว่าทุเรียนพื้นเมืองมันค่อนข้างมีลำต้นที่แข็งแรง
ถูกต้องทนทานใช่ไหมคะเปลือกทุเรียน
ก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อฉีดกันแมลงที่ต้นทุเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ
ทุเรียนเอาห้ามพลาดนะคะงานนี้คุณลุงเขาแจกจริง
ฟรีจนกว่าจะหมดสดจากสวนเต็มรถกระบะเลยค่ะ
ช่วงเช้าหนึ่งครั้งรอบบ่ายหนึ่งครั้งนะคะ
ประมาณหนึ่งตันด้วยกัน
แต่จริงมันก็มีเหตุมีผลนะที่เขามาแจกอย่างนี้
คือทุเรียนที่นำมาแจกเนี่ย
จริงคนในพื้นที่เขาเรียกว่าทุเรียนปลาร้า
คือทุเรียนปลาร้าเนี่ยมันจะเนื้อเละหน่อย

พอเละแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนนิดนึง

คือไอ้ลำต้นที่มันแข็งแรงเนี่ยนะ

เขาจะเอากิ่งที่เป็นกิ่งของหลงกับลินลับแล
ที่เป็นทุเรียนที่มันขายได้ราคาดี

เพราะว่ามีความแข็งแรงคงทนโตง่าย
แล้วก็เอากิ่งของลินกับหลงลับแลมาท่า
มันก็จะได้ลูกหลงกับลินลับแลซึ่งมันมีราคาดีไง
มันก็จะมีจุดเด่นของพันธุ์เมือง
ผสมกับจุดเด่นของลินและแบรนด์ของลับแล

อย่าแอบเอาเม็ดคุณลุงกลับบ้าน
คือบางคนบอกว่าไม่เอากลับแล้วกินเม็ดเข้าไปเลย

ต้องเอาไปคืนลุงก็คือระบายออกไปคืนลุงเขา